มีเรื่องคนหัวร้อนเยอะอีกหนึ่งคนเนี่ยยังไม่หมดไม่รู้ว่าตอนจบจะไหว้สวย
รวยกระเช้ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่านะ นะฮะคือผู้ชายคนนี้เขาขับรถไปเติมน้ำมัน ยังไง
แต่เขาไปจอดในแท่นหัวจ่ายที่มันคนละประเภทที่เขาต้องการจะเติมเขาก็ต้องรอ
รอให้คันหน้าเติมเสร็จแล้วก็ขยับไปก่อน นะฮะแล้วก็อะจังหวะแรกจังหวะนี้ก็โวยวายด่าเด็กปั๊มแล้วว่าทำไมไม่ใส่ใจทำไมไม่บอกทำไมให้มาจอดตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บพอตัวเองได้เติม แล้วเขาก็เดินไปต่อยเด็กปั๊มที่เป็นสาวหล่ ครับอืม
แล้วเขาเป็นผู้หญิงอะเด็กปั๊มอะ แล้วคุณเป็นผู้ชายอะ เขาบอกว่าเด็กปั๊มอะเอาหัว
แล้วรถสีขาวก็ค่อยขยับไปแต่จังหวะนี้ก็ตอบว่าพนักงาน
รอบหนึ่งแล้วว่าไม่ใส่ใจให้เขารอนานอย่างนั้นอย่างนี้แต่
ว่าเด็กปั๊มจังหวะนี้ไม่ได้โต้ตอบอะไรนะครับเขาจะว่าก็ก็
ว่าไปแล้วแต่นะฮะทีนี้สักครู่เดียวก็ขยับไปในหัวจ่ายที่
ต่อยเลยนะฮะแล้วพนักงานก็ล้มไปเลยนะฮะเอะอะเอะอะเขาบอกว่าเหมือน
ห้ามปรามแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถออกไปหลังเกิดเหตุนะ
เด็กปั๊มคนนี้ไปแจ้งความแล้วที่สพปลวกแดงนะครับแล้วก็
นำคลิปมาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มคนอำเภอปลวกแดงช่วยหาบ่อ
แสผู้ชายหัวร้อนที่ขับรถเก่งคันนี้หน่อยนะฮะบรรดา
ชาวเน็ตก็บอกว่าเดี๋ยวตอนจบน่าจะจบเหมือนที่เราเคยจบ
กันไปอะไหว้สวยรวยกระเช้ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าอะไร
แบบนี้นะฮะถ้าคุณเป็นคนในคลิปคุณอยากจะออกมาชี้แจง
ขอโทษขอโพยก็ไปที่สพปลวกแดงแล้วกันนะครับ